เราจะไปพูดคุยกับคุณนพดลปัทมะทนายความประจำตระกูลชินวัตร
ร่วมรายการกับเราทางโทรศัพท์ในขณะนี้ครับ

ครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาได้รับการติดต่อสื่อสารกันอย่างไรบ้างครับ

ไม่ได้ติดต่อสื่อสารอะไรเลยครับ
ผมก็ไปหน้าศาลตั้งแต่เจ็ดโมงกว่า
ก็ยืนรอที่นั่นและไม่ไม่ได้ทราบข่าวข่าวใดเลยครับ
ค่ะ แต่พอหลังจากอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่ไปศาลนะคะ

ไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ
เพราะว่าต่างคนก็หลังจากทราบก็ บางท่านก็ยังอยู่ที่ศาลนะครับ

แต่หลายคนก็เดินทางเดินทางกลับครับ

ผมผมออกจากศาลมาแล้วครับ
จริงเพิ่งทราบรายละเอียดต่าง

คือพออดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่ไปศาลเนี่ยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับอาจารย์นักวิชาการนะคะ
ก็บอกว่าอาจจะส่งผลกับจิตใจของมวลชนเหมือนกัน

ตั้งใจไปให้กำลังใจมั่นใจว่าอดีตนาย
กยิ่งลักษณ์ไปศาลแน่ๆตรงนี้ได้เห็นมวลชนที่บริเวณศาลยังไงบ้างไหมคะ คือผมผมก็เห็นบางส่วนก็ยังอยู่ที่ที่หน้าศาลหน้าหน้าศูนย์ราชการนะครับ ก็ก็ไม่ ทราบว่าว่าแต่ละคนมีท่าทียังไงบ้าง ค่ะ
แต่ก็คงอีกสักพักก็น่าจะทยอยเดินทางกลับ
ครับ ค่ะ แล้วหลังจากนี้จะไปคุยกันไหมคะ
จะไปคุยกันที่ไหนยังไงไหมคะ

แต่คิดว่าก็
ก็ต้องยอมรับว่าบางทีก็โทรศัพท์พูดคุยกันในหมู่คนที่คุ้นเคยกัน
แต่ยังยังยังขอตั้งหลักก่อนครับว่า
ก็เพิ่งทราบข้อเท็จจริงจากที่รายงานในสื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็คิดว่าคงจะมีการพูดคุยกันเพียงแต่ว่า
ตอนนี้ก็ประชุมกันเต็มรูปแบบหรือประชุมเป็นกิจกรรมของพรรคก็ยังไม่ได้นะครับ
สำหรับตัวคุณนพดลแล้วรู้สึกแปลกใจประหลาดใจไหมครับ
กับการที่คุณยิ่งรักไม่มาสารในวันนี้ครับ
ผมผมคือตอนแรกเราก็ไม่ไม่คิดว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบวันนี้นะครับ
ก็ในเมื่อท่าน ไม่ไม่ได้มาก็เป็นไปตามที่ที่ท่าน

ผมผมก็ไปไปตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าครับ
จะต้องดำเนินการยังไงต่อคะถ้าเกิดเป็นเป็นทนายของ

ขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยมันต้องยังไงต่อคะ
ขั้นตอนกฎหมายก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับ
ก็เป็นไปตามเป็นไปตาม ที่ท่านก็ทราบที่รายงาน ในข่าวทั่วไป

ซึ่ง ทุกคนก็ต้องเคารพคำสั่งหรือคำวินิจฉัยของศาลครับ

ผมก็ไม่ได้พบปะกับทีมทนายจำเลย
ว่าว่าอันนี้อันนี้คงต้องขอความกรุณาทั้งสองท่านได้สอบถาม
กับทาง ทีมทนาย อดีตนายกยิ่งรักนะครับ
ครับ เพราะผมไม่ได้อยู่ในทีมทนายเขาครับ
ก่อนหน้านี้คุณนพดลได้เจอกับคุณยิ่งลักษณ์ช่วงสุดท้ายนี่เมื่อไหร่ครับ
นานนานแล้วครับนานสักผมว่าสักนานสักประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมั้งครับ
ครับในช่วงนั้นพูดคุยขวัญกำลังใจของคุณยิ่งรักเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เท่าที่คุยตอนนั้นก็ขวัญกำลังใจก็ปกตินะครับ
ปกติไม่ไม่มีสิ่งบ่งชี้อะไรยังไงนะครับ
นี่เราก็ต้องรอดูต่อว่า ว่าทีมทนายคงจะให้ความชัดเจนได้
ก็รับสายแต่ก็ไม่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์เท่าไหร่
เพราะว่าผมไม่มีข้อมูลเลย
แม้กระทั่งการไม่เดินทางไม่ได้เดินทางมาสารผมก็ทราบจากจากสื่อ
ครับ ค่ะ เข้าใจค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณคุณนพดลนะคะ ทั้งสองท่านครับ

ขอบคุณมากค่ะก็ได้ให้ข้อมูลเท่าที่ให้ได้นะคะ